ไปตามกันต่อเรื่องของคดีปล้นทองที่ลบบุรี
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ผมลงพื้นที่ไปสี่วันที่ผ่านมา

คนเองก็ไม่ค่อยกล้าไปเดินห้างไม่ค่อยกล้าไปอยู่ในจุดที่
ไปหาบ่อแสไปหาฐานเพิ่มเติมจากการข่าวที่มีมาทั้งหมดว่า
มีคนให้ข้อมูลเยอะมากจากฝั่งชาวบ้านเองก็ดี
แล้วก็สามารถคัดกรองบุคคลต้องสงสัยได้น้อยลงน้อยลงเรื่อย
เพราะว่าการครอบครองปืนเนี่ยมันจะมีบุคคลที่ครอบครองจะมีชื่อระบุไว้อยู่แล้ว

พลตำรวจตรีนัทพล สุรสรนะฮะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีก็แถลงข่าว
บอกว่าตำรวจสนที่กำลังร่วมกัน
ระหว่างตำรวจภูทรภาคหนึ่งตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
หน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยคอมมันโดและทีมสืบสวนนครบาล
ไปตรวจค้นพื้นที่สิบสองจุดทั่วเมืองลบบุรี
ทั้งบ้านพักอาศัยต่างสนามยิงปืน
ที่คาดว่าจะมีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้
เพราะว่าตำรวจต้องการหลักฐานข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้
มีการเปิดปฏิบัติการบุกเข้าไปตรวจค้นพื้นที่ต่างในจังหวัดลบบุรี
หลังสารอนุมัติหมายค้นแล้วก็มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้น
ตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาโดยไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปร่วม
ในการตรวจค้นในครั้งนี้นะเราก็ถ่ายภาพได้แค่บางส่วน
ได้ภาพเฮลิคอปเตอร์ได้ภาพในเขตพื้นที่ของทหารบางส่วนเท่านั้น
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีบอกว่า
หลังสารอนุมัติหมายค้นชุดสืบสวนก็เลยต้องนำกำลังเข้าไปตรวจค้น
บางจุดไม่ใช่บุคคลต้องสงสัยแต่ตำรวจต้องไปพิสูจน์
ในสิ่งที่ต้องการพยาหลักฐานเพิ่มเติมก็เลยต้องเข้าไป
เอาไปฟังเสียงของท่านผู้การครับ กระจายไปครับ
เป็นในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีครับก็เป็นการ เป็นการไปตรวจ
เราได้ขออนุมัติต่อศาลนะฮะขอหมายไปเพื่อค้นหาพยานหลักฐาน
นะครับตลอดจน ตรวจสอบตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆเพื่อเพื่อนำมาวิเคราะห์นะ
แล้วก็บางสิ่งบางอย่างถ้าจำเป็นต้องส่งตรวจพิสูจน์เราก็จะส่งตรวจพิสูจน์ครับ
กี่ยวข้องยังไง มีสิบกว่าจุดครับมีสิบกว่าจุด

ทั้งทั้งหมดเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนร้ายหรือว่าเรื่องของอาวุธหรือว่าอะไรนะครับ อ่า
ทุกอย่างฮะทุกอย่างเราได้ดำเนินการพอสมควรเราก็ตรวจสอบ
เป็นการหาพยานหลักฐานนะฮะหาพยานหลักฐานตลอดจนตรวจสอบ
นำพยานหลักฐานมาตรวจสอบเพื่อเพื่อวิเคราะห์เหตุเหตุต่างๆนะครับ
ชุดที่ไปเมื่อเช้าเริ่มทยอยกลับเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวหลังจาก
เดี๋ยวพอมาแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องประชุมแล้วก็วิเคราะห์พยานหลักฐานต่างๆ
ที่แต่ละชุดได้มานะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ค่ายทหารทุกค่ายหน่วยทหารทุกหน่วย
พร้อมจะให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์ยืนยันได้เลยครับ
อย่างที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ว่าเขาไปเอารายชื่อของคนที่ครอบครองปืน
รุ่นเดียวกันกับที่คนร้ายใช้มาคัดกรอง
มีผู้ต้องสงสัยสามคนในสามกลุ่ม

ตามที่กราฟิกขึ้นหน้าจอนะฮะคนในเครื่องแบบ
แล้วก็เป็นประชาชนทั่วไปคือพลเรือน

ตอนนี้ยังไม่มีการตัดกลุ่มใดออกไป
ก็คือยังเก็บเอาไว้กลุ่มละหนึ่งคนตามที่เป็นบุคคลต้องสงสัย
เพราะตำรวจยังคงต้องค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องการทำทุกอย่างให้มันละเอียดรอบครอบ
ส่วนคนร้ายจะยังอยู่ในพื้นที่หรือออกไปแล้วยังตอบไม่ได้

สำหรับเป้าหมายในการตรวจค้นหลักนะฮะก็คือบ้านพักตามทะเบียนราช
ของกลุ่มคนที่ลงทะเบียนปืนเก้ามมอันนี้
รุ่นที่คนร้ายใช้เนี่ยในลบบุรีเนี่ยนะที่ครอบครองปืนทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ตำรวจเขามีรายชื่อคนครอบครองไว้แล้วสองร้อยหกสิบเจ็ดคน
ถ้าไปเทียบเคียงขนาดลำกล้องที่เหมือนแล้วตรงกับที่คนร้ายใช้
คือ สี่จุดสามถึงห้า นิ้วเนี่ยจะมีเป้าหมายเหลือ สิบสาม คน ตามที่ปรากฏ ค่ะ
เป็นผู้ครอบครองถูกกฎหมาย สิบสาม คน แล้วก็พลเรือนอีก สิบเอ็ด คน
ก็ตัดออกมาแบบนี้แล้วก็มีคนในเครื่องแบบสองคนนะครับนะฮะ
จนสุดท้ายสามารถคัดกรองผู้ต้องสงสัยเหลือสามคนในสามกลุ่ม
กลุ่มละหนึ่งคนลักษณะใกล้เคียงกับคนร้ายมากที่สุด
ขณะที่ทีมข่าวเองก็เดินทางไปที่บ้านของนายชัยพงศ์รัศมี
ซึ่งเป็นหลานชายของนายกเทศมนตรีตำบลกโก
หลังตกเป็นผู้ต้องสงสัย ก็ไปเจอกันกับนี่เลย นายธนประพล เงินเมย
เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโกโกพร้อมกับญาติญาติ
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการปล้นในครั้งนั้นอันนี้รถเขา
ขณะที่ทางด้านของนายกเทศมนตรีเองนะฮะ นะฮะก็มีการออกมายืนยันเหมือนกันนะครับ ทางด้านของนายธนะ
ปรีชาจารย์นะก็เดินทางไปแจ้งความกับกองบังคับ
การปราบรามการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชญากรรมนะฮะ
นายทัพปนนท์นะคุณผู้ชมนะเดินทางไปที่กองบังคับ
การปรับปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปท.
นี่นายคนนี้นะฮะหลังในโลกออนไลน์มีการแชร์รูปภาพแล้วก็โปรไฟล์ของเขา
นี่นี่คือคนร้ายต้นทองลบบุรี นะฮะเขาต้องการจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่แชร์คนโพสต์เนี่ย
คนนะที่แชร์ไปโพสต์ไปเขาเสียหายเขายังไม่ใช่คนร้ายเลย
แชร์ว่าเขาเป็นคนร้ายก็เสียหายทั้งตัวแล้วก็ครอบครัวเขาด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าตนเองเป็นเพียงอดีตนักเรียนในสิบทหารบกที่ยังไม่ได้รับราชการ
เพราะลาออกมาก่อนเรียนจบปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
ไม่มีอาวุธปืนรุ่นที่คนร้ายใช้วันที่เกิดเหตุเห็นตำรวจกับกู้ภัย
วิ่งรถกันวุ่นเต็มไปหมดก็ตามไปดูที่ห้างแต่ยืนดูนะฮะที่จุดเกิดเหตุหลังแนวกั้น
เพราะตอนนั้นไปทำธุระแถวนั้นพอดี นะอีกทั้งบ้านพักเองก็อยู่ห่างจากห้างจุดเกิดเหตุเพียงหกกิโล
ก็เลยขับรถไปดูแต่เขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ เขาบอกว่าเขาเห็นภาพยังงงอยู่เลย
ว่ามีการนำรูปภาพของตัวเองไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ได้อย่างไร ทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
อีกทั้งยังมีการตั้งข้อสังเกตว่ารูปภาพของเขาเนี่ยเป็นข้อมูลจากทะเบียนราช
มีเจ้าที่รัฐเท่านั้นแหละที่สามารถนำภาพนี้ออกมาจากระบบได้
แม้จะไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
แม้ว่าเมื่อวานเนี่ยได้มีการไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
แต่วันนี้ต้องการจะมาแจ้งความเอาผิดกับคนที่แชร์และโพสต์ข้อความและรูปภาพของเขา
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดด้วย
ช่วงที่เกิดเหตุ ถ้าผมได้กล้องจาก สพตท่าหินเนี่ย
ผมจะส่งแฟนประมาณสองทุ่มสี่สิบครับผมรถเข้ามาประมาณนั้น
แล้วก็หลังจากนั้นผมจะส่งผมก็ขับรถกลับบ้านเลย
ขับตามไปดูแล้วก็เลี้ยวไปทางที่โรบินสัน

คือวันเกิดเหตุเราได้ไปที่เกิดเหตุด้วย

ผมยังถ่ายรูปให้แฟนดูอยู่เลยประมาณสองทุ่ม
ห้าสิบเก้า ครับผมเต็มเต็มก็คือยืนยันว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยว
อ่าผมเต็มใจครับผมเต็มให้เต็มตัวเลย
ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมจะแชร์รูปใคร
จะไปโพสต์ข้อความอะไรที่มีบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้อง
ระวังมันมีความผิดตามกฎหมาย
เขาเอาผิดกับเราได้เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
แบบนี้ดีกว่าถ้าสื่อหลักหรือทางการหรือเจ้าหน้าที่
ไม่ได้ปล่อยรูปนั้นออกมาไม่ได้มาจากทางการ

ถูกต้องคุณผู้ชมติดตามข่าวให้ดีนะ
ถ้าจับได้เรานำเสนอทันที
แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ยังจับไม่ได้
นี่สามคนแล้วนะที่โดนแชร์หน้าไป

แล้วมันเสียครอบครัวเขาเสียหายกับชื่อเสียงเขา

ลองคิดว่าถ้าเป็นเราขึ้นมามันแก้ข่าวลำบากนะครับ